ค่ะคุณผู้ชม นี่ว่าอากาศร้อนแล้วนะคะ ช่วงนี้มันร้อนค่ะ
แต่ว่าล่าสุดค่ะนี่ร้อนมากกว่านะคะคุณยูริสุการดาค่ะ
ภรรยาของคุณบอลเชิญยิ้มนี่ไงคะภาพนี้
ดูกันเต็มเต็มนะคะ เซ็กซี่มากนะคะ หายร้อนแล้วค่ะ
แช่ออนเซ็นชิลค่ะแต่ปรากฏว่าโอ้โห
คนเข้ามาคอมมงคอมเมนต์มากมายนะคะเรียกว่าตาร้อนเผากันเลยทีเดียวล่ะค่ะ
วันก่อนค่ะเราไปเจอพี่บอลเชิญยิ้มนะคะ
ก็ต้องถามนิดนึงนะคะว่าไฟเขียวภรรยาหรือเปล่า

ไปฟังพี่บอลเปิดใจกันเลยดีกว่าค่ะ
เขาก็ถามผมว่าป๊าลงได้ไหมอะไรอย่างนี้
ผมก็เอาเถอะเราก็เอออยากทำอะไรเอาเลย

ก็ควรจะดูว่ามันไม่ใช่แบบโอ้โหไปปิด
แค่จุกแล้วแบบมันมันก็ดูเยอะไป
ไม่ได้หึงหวงเรา
ก็ถามมันก็มีบ้างแหละก็มันก็มีบ้างแหละ
เราชอบดูของคนอื่นแต่ไม่อยากให้ใครมาดูของเรา

ก็ห่วงแหละแฟนใครใครก็รักอะเนาะ